สนใจมากเลยข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์ได้ดีนะครับ
คือเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบ
โดนงูเขียวหางไหม้ฉกที่ลิ้น
คุณแม่เอาเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้
แล้วคำถามแรกที่คุณแม่เอามาโพสต์ไว้คือ
เคยมีใครเสียชีวิตจากการถูกงูเขียวหางไหม้ฉกไหม
แล้วก็เล่าเรื่องราวที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะ
ว่าเด็กชายคนนี้ถูกงูเขียวฉกที่ลิ้นได้ยังไง
แล้วอาการน้องก็ดูเหมือนกับอาการหนักอยู่ใช่ไหม

ตอนนี้ปากบวมคอบวมแล้วกลัวว่าอาการข้างในจะเป็นยังไงนะครับ

ขณะที่หลานไปเล่นแลบลิ้นใต้ต้นไม้
โดยที่ไม่รู้ว่าจุดดังกล่าวมีงูเขียวหางไหม้
เป็นเหตุให้งูฉกที่ลิ้นเด็ก

เพราะอะไรคุณคอบวมหน้าอกบวม

ผู้ปกครองของเด็กถามสมาชิกในกลุ่มว่า
อยากทราบค่ะเป็นความรู้ว่างูเขียวหางไหม้
ฉกใครเคยกัดใครแล้วใครตายไหมคะ

เดาแบบนี้ว่าเด็กอาจจะยังเล็กอยู่
ไม่รู้ว่างูเขียวมันมีพิษ
แล้วก็ไปอยู่ใกล้งูแล้วทีนี้

เพราะเห็นงูมันแลบลิ้นใส่

คุณงูมันจะแลบลิ้นก่อนมันฉกมันแผลบใช่ไหม

ทำให้งูมันสามารถฉกเข้าไปที่ลิ้นได้

ตอนนี้เด็กยังใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่

เด็กเล่นยังไงถึงโดนฉกเข้าที่ลิ้นได้นะครับ

ต้องรอคุณหมออัปเดตอาการอีกที

ขอให้น้องปลอดภัยและอาการดีขึ้นในเร็ววันนะครับ

ชาวเน็ตส่งข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องของงูเขียวหางไหม้
ซึ่งพบมากในกรุงเทพภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

แต่ปลายหางมันจะมีสีแดงน้ำตาลไม่ไหม้
อาศัยบนต้นไม้เป็นงูพิษอ่อนนะ
มีพิษต่อระบบเลือดทำให้เลือดไม่แข็งตัวและมีเลือดออกง่าย
คนถูกกัดจะไม่ถึงขั้นการเสียชีวิต
นอกจากจะมีโรคหรืออาการอื่นที่มันแทรกซ้อน
คนถูกกัดจะปวดรุนแรงทันทีที่ถูกกัด

แต่สิ่งสำคัญบริเวณที่ถูกกัดอาจจะบวมอย่างรวดเร็ว
ภายใน สามถึงสี่ วันแรกมันบวมอยู่แบบนั้น
แล้วค่อยยุบบวมภายใน๑สัปดาห์
อาจจะมีเลือดออกจากรอยเขี้ยวแต่ไม่มาก
หากอาการมากกว่านี้ถือว่าอาการหนัก

ลิ้นนะฮะเขาก็เลยกลัวว่าพอฉกลิ้น

ใช่ฮะแม่คุณแม่นินิวฮะ
เป็นแม่ของน้องที่ถูกงูฉกลิ้นเป็นชาวจังหวัดสมุทรปราการ
ทีมข่าวของเราเนี่ยโอ้โหสอบถามจนติดต่อคุณแม่ได้ติด
จนสอบถามคุณแม่ได้นะอยากรู้ว่าคุณบุ๊คว่าน้องไปแลบลิ้นใส่งู

แล้วไปหลบกันอยู่ที่พุ่มไม้
พุ่มไม้มันสูงเท่าเอวเอวเด็กนะ
ทีนี้ครับพอน้องฮอคนพี่เนี่ย

พอดีแหละเป็นจังหวะที่งูเนี่ย

เออนะฮะเพราะงูมันหลบในพุ่มไม้ และทีนี้พอมันฉกลิ้นเนี่ย
ก็เหมือนกลืนพิษงูเข้าไปในหลอดลมทำให้หลอดลมบวมอักเสบ
นี่ข้อมูลจากหมอด้วยหายใจเองไม่ได้ตอนนี้ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ
บอกว่าอยากวอนให้ช่วยแก้ข่าวกับชาวเน็ตหน่อย

แต่เล่นซ่อนหากันแล้วไม่รู้ว่างูอยู่ตรงนั้น

ลูกไม่ได้ไปแลบลิ้นแห่งูนะแต่เด็กเขาเล่นแบบว่าซ่อนแอบกัน

ใช่แล้วดันไปเจอจังหวะงูมันซ่อนตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ
คุณลุงของเด็กทั้งสองบอกว่าตอนนี้นะน้องฮอนก็คือหลานคนโต
อยู่กับป้ารักษาตัวอยู่โรงพยาบาลเจริญกรุง
หมอให้รอดูอาการสองวันเนื่องจากอาการยังโคม่าห้าสิบห้าสิบอยู่โอ้โห
เป็นห่วงนะครับ เออนะฮะ เป็นห่วงจริงค่ะ
เพราะว่าไอ้พิษงูมันยังค้างอยู่ในร่างกาย
ถ้าดีขึ้นหมอถึงจะพิจารณาถอดเครื่องช่วยหายใจต่อไป
ก็คุณผู้ชมเราเอาข่าว